ตรวจสอบดวงชะตากับหมอไก่พพาธินีค่ะ

สวัสดีหมอไก่นะครับ

ช่วงนี้เราต้องใส่หน้ากากอนามัยแบบนี้นะหมอไก่นะ
แต่ว่าวันนี้หมอไก่มาพบกับเราแบบนี้

ด้านหน้าวันนี้มาพร้อมกับอะไรคะมาถึงสองเลยนะคะ อ่านะคะ
วัตถุมงคลวันนี้นะคะมาจากเมืองเหนือนะคะมาจากสองวัด

ก็คือจะเป็นพระนางพญาจากวัดพระธาตุช้างค้ำจังหวัดน่าน
อีกชิ้นหนึ่งก็คือจะเป็นสาลิกาลิ้นทองนะคะจากเชียงใหม่
ใช่เลยค่ะนะคะก็เรียกเป็นเซตเมตตามหานิยม
เมตตามหานิยมนี้มีหนึ่งท่านผู้โชคดีที่จะได้รับไปในวันนี้นะคะ
แต่ก่อนอื่นเลยเราจะมาพูดถึงราศีที่ดวงจะรุ่งพุ่งแรงในเดือนพฤษภาคม
ในวันนี้วันที่หนึ่งพฤษภาคมแล้ว พอดีเลย
ใช่เลยค่ะพอเราเข้าสู่เดือนใหม่
ชีวิตของเราเนี่ยก็เหมือนกับได้เริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ
เหมือนกับสามราศีที่กำลังจะกล่าวต่อไปนี้

กลายเป็นดาวรุ่งพุ่งแรงในช่วงเดือนนี้นะคะ
เอาราศีแรกเลยนะคะก็คือชาวราศีเมษค่ะ

ใช่ค่ะสำหรับชาวราศีเมษนะคะเรียกได้ว่าเตรียมตัว

สำหรับชาวราศีเมษนะคะเรียกได้ว่าในเดือนนี้
ดวงชะตาดีขึ้นกว่าเดิมมาก

ใช่เลยค่ะอุปสรรคปัญหาที่เคยมีเนี่ย

มันอาจจะยังมีอยู่แต่ว่าน้อยลงไปมากนะคะ

ค่ะ อ่าแต่ว่าถ้าสมมติว่าใครที่ทำงานร่วมกับคนหมู่มาก

คืออาจจะยุ่งวุ่นวายนิดนึงนะคะ
มันก็ตามสไตล์ของคนที่ทำงานร่วมกับคนหมู่มาก

ใช่อาจจะมีปัญหาจุกจิกกวนใจบ้าง
แต่ก็ไม่ถึงขั้นที่จะทำให้การงานเนี่ย

ใช่เลยค่ะแต่ว่าเรื่องที่ดีที่สุดพีคที่สุด

รายได้เนี่ยมีไหลเวียนเข้ามาอยู่ตลอดเวลา

เอาปะโทคือเงินเข้าแล้วก็ออกนี่เหรอ

แต่พูดมันง่ายนะหมอไก่

ทำยังไงให้เก็บเงินอยู่สำหรับราศีเมษ

ทั้งชาวราศีเมษและราศีอื่นด้วย

ขอแนะนำว่าให้เก็บเงินในรูปแบบที่ไม่ใช่เงินสด
นะคะได้เก็บไว้ในธนาคารฟิกเอาไว้
ใช่มันก็เหมือนการเป็นการบังคับตัวเราเองด้วยว่า

จะอยู่ตลอดไปแล้วเราไม่ได้คืนเลย

อยู่ตลอดไปนะฝากแล้วฝากเลยนะจ๊ะ
ชีวิตนะจ๊ะส่วนอีกหนึ่งราศีที่ดวงรุ่งดาวพุ่งดวงพุ่งในเดือนพฤษภาคมก็คือ

ใช่ค่ะสำหรับชาวราศีกรกฎนะคะเรียกได้ว่าช่วงที่ผ่านมาโอ้โหชีวิตก็ชีช้ำกะหล่ำปีมากพอสมควรเลยนะคะ
เพราะว่าชาวราศีกรกฎเนี่ยต้องเจอกับอุปสรรคเจอกับปัญหาต้องแก้ปัญหาอยู่ตลอดเวลาเลย

แต่ว่าในช่วงนี้เขาเรียกว่าเป็นช่วงเวลาที่ชาวราศีกรกฎเนี่ยจะได้เจอกับเรื่องดีๆกับ เขา บ้างแล้ว เรื่อง ดีๆแล้วนะ

ใช่ค่ะชีวิตถือว่าดีมากเลยนะคะอย่างการงานก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จมากขึ้น
โดยเฉพาะงานที่กำลังจัดทำอยู่ในขณะนี้

เราบอกว่างานดีใช่ไหมแต่เราไม่ได้บอกว่าไม่เหนื่อยนะ
ถ้าถามว่าเหนื่อยไหมตอบเลยว่ามาก
ถ้าถามว่าเหนื่อยไหมบอกเลยว่า มาก

ใช่งานเยอะงานจุ้งวุ่นวายแต่ว่าดี
ใช่ผลลัพธ์เนี่ยมันออกมาโอเคเลยนะคะ

ว่าพองานเยอะเงินก็เยอะ
ใช่เลยค่ะนะคะสำหรับชาวราศีกรกฎ

เฉพาะเรื่องเงินอันนี้ก็คืออยู่ในอันดับท็อปที

น่าอิจฉามากราศีกรกฎนะคะ
คุณก็มีโอกาสก็เก็บเงินอย่างที่หมอไก่บอก
เพราะช่วงนี้อาจจะได้เงินมามากด้วยเช่นเดียวกัน
ส่วนอีกหนึ่งราศีดวงรุ่งดวงพุ่ง

จะไม่ค่อยหวือหวาไปได้เรื่อยนะคะ

จะมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จแบบเปรี้ยง

มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในเรื่องเล็ก

ล็กไปได้เรื่อยหลายเรื่องนะคะ
แต่ที่แน่ก็คือจะไม่เจอกับเรื่องชีช้ำกะหล่ำปี
เรื่องที่ทำให้ปวดใจเหมือนที่ผ่านมาแล้ว
เรียกได้ว่าดวงดีขึ้นกว่าช่วงที่ผ่านมานั่นแหละ

ยิ่งถ้าเป็นบันไดเลื่อนยิ่งดี

แต่ว่าราศีตุลบอกบางทีฉันก็อยากขึ้นลิฟต์เหมือนกัน อยากจะเร็วอยากจะเร็ว

แต่ว่าวันนี้เราจะพาไปดูวิธีเสริมดวงชะตา

ไหว้ฟอร์มโฮม ยังไงคะ ดีฮะดี
เพราะว่าในช่วงนี้เขาเรียกว่าสถานการณ์มันก็ไม่ค่อยปกติ
น่ากลัวนะคะอยู่ที่บ้านปลอดภัยที่สุด
แต่ว่าอยู่ที่บ้านเนี่ยเราก็อย่าหยุดทำบุญสร้างกุศล

คือเรื่องการสวดมนต์ อ่าเรื่องของการ สวดมนต์
ทุกวันด้วย อ่าใช่นะคะจริงๆควรที่จะทำทุกวัน
หรือว่าถ้าใครที่แบบอาจจะไม่สะดวกไม่ค่อยได้สวดมนต์
อาจจะแบบว่าดูขัดใจนิดนึง
อาจจะเหมือนกับว่าสวดมนต์ทุกวันพระก็ได้นะคะ
หรือว่าบางคนที่แบบอาจจะไม่ถนัดสวดมนต์สวดด้วยปากของตัวเราเอง

ฟังฟังเสียงสวดมนต์ ให้เกิดสมาธิ อ่าใช่ได้เช่นกันได้เช่นกัน อ่าใช่

บทที่จะแนะนำนะคะก็คือจะเป็นพวกคาถามหาจักรพรรดิ

เอาจดไว้จดไว้จด จดไว้นะคาถามหาจักรพรรดิกับบทสวดพาหุงนะคะ
ถ้าท่องทุกวันไม่ได้ก็เฉพาะวันพระ
หรือถ้าไม่ถนัดสวดเองไม่มีบทสวดไม่มีหนังสือ
เปิดฟัง เปิดฟังก็ได้ ใน ยูทูบ มีเยอะแยะในอินเทอร์เน็ตนะ ทำได้เหมือนกัน อีกหนึ่งข้อล่ะคะหมอไก่
วิธีการอยู่บ้านและเสริมดวงชะตาได้ง่ายก็คือ
อ่าการถือศีล ถือศีลห้า ถือศีล โอ้ยไม่ได้มันหนัก
ถือของหนักถือศิลป์ไม่หนักหรอกจะบอกให้
ถืออะไรน่ะ โอ้ยก็ถือเมลอน
หนักเลยเมลอนเยอะเลยวันนี้เมลอนเยอะเลย เยอะมาก

ก็พอศีลห้าธรรมดาของคนทั่วไปทำได้

เพราะว่าอันนี้สงฆ์เนี่ยก็จะส่งผลทำให้ชีวิตเนี่ยเจริญรุ่งเรืองนะคะ

ง่ายอยู่บ้านแค่รักษาศีลห้า

ยังไงช่วงนี้หยุดอยู่บ้านก็อย่าลืมนะ

และวันนี้ค่ะคุณผู้ชมมีหนึ่งท่านผู้โชคดี
ที่จะได้รับการตรวจสอบดวงชะตากับหมอไก่พพาธินี
และผู้โชคดีก็คือ
คุณชาคริยาพุทธตานค่ะ

ถามเรื่องของการงานการเงินแล้วก็สุขภาพค่ะ ครับ

ใกล้จะถึงวันเกิดเขาแล้วเขาเกิดวันที่สิบเจ็ดเดือนนี้

ในตอนนี้ดวงชะตายังไม่ดีแต่ถ้าผ่านวันเกิดไปเมื่อไหร่

เขาเรียกว่าดวงชะตาดีขึ้นถ้าผ่านวันเกิดไป
การงานเนี่ยมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จมากขึ้น

งั้น อดทนอีกนิดนึง เดี๋ยวก็วันเกิดแล้วนะ ใช่ค่ะ ใช่ ต้องผ่านวัน เกิดไปก่อน
ถูกต้องค่ะอีกแค่สิบวันสิบกว่าวันเท่านั้นเองนะคะ

ในเรื่องของการเงินนะคะก็เรียกได้ว่าดีมากๆเลยนะคะ
ถ้าสมมุติว่าคิดหวังในเรื่องของเงินทองต้องผ่านวันเกิดก่อนนะ
ก็มีโอกาสที่จะได้นะคะแต่จะถามว่าถึงขนาดจะแบบจะรวยขึ้น
จะแบบฟุกปังขนาดนั้นไหมไม่ถึงขนาดนั้น

ก็คือดีขึ้น อาจจะช่วงนี้อาจจะติดติดขัดขัดบ้างในช่วงปีที่ผ่านมา ใช่เลยค่ะ
แต่หลังวันเกิดไปจะดีขึ้นพร้อมกับเรื่องของการงาน
แล้วเรื่องของสุขภาพของคุณชาคริยาล่ะคะ
ค่ะเวลาที่ดวงดีมันดีหมดเลยทุกอย่างนะคะ
ถ้าสมมุติตอนนี้มีปัญหาเจ็บป่วยนะคะก็จะดีขึ้นหลังวันเกิด
ใช่ค่ะหลังวันเกิดก็คือไม่มีประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพ

ระวังเอาไว้ก่อนก็ดีตรวจสุขภาพหน่อยก็ดีเหมือนกัน
รวมไปถึงดูแลสุขภาพกันด้วยช่วงนี้นะ

เดี๋ยวจะเป็นโป่งเป็นหวัดกันไปนะคะ
ก็คือเรื่องของคุณชาคริยาทั้งการงานการเงินสุขภาพ
หลังจากวันเกิด สิบเจ็ด พฤษภาคมจะดีขึ้นทั้งหมดเลย เอาเป็นกำลังใจให้นะคะ และแน่นอนว่าวันนี้คุณชาคริยาใช่ค่ะ
คุณจะได้รับวัตถุมงคลด้านหน้านี้ไปนะคะให้หมอไก่แนะนำหน่อยค่ะ
ด้านหน้านะคะก็คือเขาเรียกว่าเป็นเซตเมตตามหานิยมนะคะ
จะเป็นพระนางพญานะคะ พระนางพญาเนี่ยชื่อก็บอกแล้วเป็นผู้หญิงอืม
เป็นพญา อ่าก็คือจะหมายถึงว่าแบบมีคนคอยช่วยเหลือเกื้อกูลนะคะ
เวลาทำอะไรเนี่ยก็แบบประสบความสำเร็จได้ง่าย นะคะ ค่ะ
อีกชิ้นหนึ่งก็คือจะเป็นสาลิกาลิ้นทองนะคะ สาลิกาลิ้นทอง
ใช่ค่ะจากวัดพระธาตุดอยคำเลยนะจังหวัดเชียงใหม่นะคะค่ะ
ก็เรียกได้ว่าเหมือนกับว่าให้แบบมีคนมีคนมาสนใจเรา
เวลาพูดแล้วมีคนสนใจพูดได้เงินได้ทอง
ใช่เลยค่ะถ้าทำการค้าขายนี่เรียกได้ว่าดีปังปุริเย่เลย
เอาล่ะยินดีกับคุณชาคริยาด้วยนะ
ใครอยากจะเป็นผู้โชคดีแบบนี้คุณผู้ชมง่ายมาก
วันไหนที่เห็นโพสต์ของหมอไก่ขึ้นปั๊บคอมเมนต์เลย
วันเดือนปีเกิดพร้อมกับเรื่องที่คุณอยากจะถามหมอไก่
เดี๋ยวเราจะคัดเลือกผู้โชคดีสัปดาห์ละหนึ่งท่านแบบนี้ค่ะ
เอาล่ะหมอไก่วันพรุ่งนี้เรายังเจอกัน
อยากรู้จังเลยพรุ่งนี้เตรียมเรื่องอะไรไว้ครับ
พรุ่งนี้เป็นวันเป็นวันออกรางวัลค่ะหมอไก่

แต่ว่าพรุ่งนี้เราจะมาเช็คดวงในเรื่องของการงานนะคะ
เช็คดวงการงานสามราศีที่ดวงการงานดีแบบจัดหนัก

โอ้ยเอาล่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้ใครอยากฟังเรื่องของงาน

ส่วนช่วงนี้นะครับต้องขอขอบคุณหมอไก่ด้วยนะ